คลอดแล้วจ้าสำหรับคุณแม่ยังสาวนะคะ
สำหรับคุณนุ๊กสุธิดาลูกชายคนที่สามค่ะ

คุณนุ๊กก็ได้มีการโพสต์ภาพครอบครัว
พร้อมกับลูกชายตัวน้อยที่เพิ่งคลอด
ตาดูโลกออกมาแบบนี้น่ารักมากเลย

ตั้งชื่อว่ามูฮามัติอดัมบินมุธมัติฮากิม

คุณแม่นุ๊กก็ตั้งไว้ว่าชื่อน้องพอดี
คุณนุ๊กสุธิดาค่ะเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ผ่าคลอดลูกชายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยการผ่าคลอดครั้งที่สามเนี่ยเธอบอกว่า
ค่อนข้างจะมีระยะเวลาที่ห่างจากครั้งที่

ทำให้เธอมีผังผืดบริเวณหน้าท้อง
การผ่าตัดจึงต้องใช้เวลามากขึ้นนะคะ

เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งน้องอดามค่ะแข็งแรงสมบูรณ์ดี
น้ำหนักแรกคลอดนะคะ สองพันห้าร้อย กรัมค่ะ
แม้ว่าก่อนคลอดสาวนุ๊กจะมีภาวะท้องแข็ง
คือเธอต้องกินยาทุกแปดชั่วโมง
แล้วต้องนอนนิ่งอยู่บนเตียงนานกว่าหนึ่งเดือน
เพื่อความปลอดภัยของลูกในท้องด้วย
แต่ก็คลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยแข็งแรงนะคะ
โดยคุณแม่ลูกสามยังเผยต่อว่า

ยังดีใจด้วยที่ได้เห็นการผ่าคลอดลูกชายตั้งแต่ต้น

เช่นเดียวกับสามีชาวมาเลเซียค่ะ

สาวนุ๊กกันถึงในห้องคลอดเลย

จริงสามีนี่ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญเลยเนาะ